นี้ที่น่าสนใจนะครับก็คือแฟนบอลญี่ปุ่นครับ
และที่สำคัญเขามีเสื้อสโมสรฟุตบอลไทยไปที่กาต้านะครับ
กะจะใส่เชียร์ญี่ปุ่นเชียร์บอลโลกนี่แหละครับ
แล้วเขาก็บอกว่า สองพันห้าสิบ เนี่ยเป้าหมายยังมีนะครับ
คิดว่าเป็นแชมป์โลกได้แต่เขาเชื่อว่าการแข่งขันครั้งนี้
ญี่ปุ่นดีพอจะเข้าเพียงแค่รอบแปดทีมสุดท้าย

แฟนบอลทีมชาติญี่ปุ่นเชื่อมั่นว่าทีมจะมีโอกาสคว้าแชมป์โลกได้

และบอกว่าจะใส่ชินในแมตช์อื่นๆในรายการนี้อีกด้วยครับ ปี สองพันยี่สิบสอง
คือบอลโลกรอบสุดท้ายอีกครั้งของญี่ปุ่น
ที่พวกเขายังคงโชว์เอกลักษณ์ที่ไม่เหมือนใคร
เริ่มต้นจากการแต่งตัวที่เต็มไปด้วยสีสัน
ไม่ว่าจะเป็นตุ๊กตาตัวการ์ตูนชื่อดังอย่างโปเกมอน
โพกผ้าบนศีรษะตามสไตล์เต็มไปด้วยรอยยิ้ม
รวมถึงความเป็นมิตรกับชาวต่างชาติ
ทีมข่าวกีฬาไทยรัฐทีวีมีโอกาสได้พูดคุยกับสองแฟนบอลชาวญี่ปุ่น
ที่ผ่านการดูบอลโลกมาแล้วรวมหนนี้เป็นครั้งที่ ห้า
ถึงเป้าหมายที่ญี่ปุ่นวางไว้คือการเป็นแชมป์โลกให้ได้ในปี สองพันห้า
โดยฮิโระและนิเคอิเปิดเผยเป็นเสียงเดียวกันว่า มีโอกาสจะคว้าแชมป์โลกได้
แต่ไม่ใช่เรื่องง่าย ตอนนี้ต้องก้าวไปทีละสเต็ป
ในปีนี้ขอผ่านเข้าสู่รอบ แปด ทีมสุดท้ายให้ได้เสียก่อน
จุดที่ต้องปรับนั่นคือความกล้าเล่น ยามต้องเจอกับทีมใหญ่ ห้ามกลัวหรือใจฝ่อ
มิฉะนั้นก็เหมือนแพ้ตั้งแต่ยังไม่เริ่มแข่งขันแล้ว
ก่อนหน้าเราต้องทำได้ที่สุดท้ายสุดท้ายของโลก
ไม่ต้องเป็นแน็กาติภาพกับทีมสุดท้ายอย่างเมืองเยียมนี้
ส่วนการรักษาความสะอาดที่แฟนบอลญี่ปุ่นร่วมกันเก็บขยะ
ในเกมเปิดสนามกาต้าแพ้เอกวาดอร์ ศูนย์ต่อ สอง
ทั้งคู่เปิดเผยว่าที่ญี่ปุ่นส่วนใหญ่จะถูกเลี้ยงดูมาให้รักษาความสะอาด
ยิ่งเฉพาะในที่สาธารณะจะไม่ทำให้สกปรก
เพราะถือเป็นการให้เกียรติสถานที่อย่างหนึ่ง
นอกจากนี้ฮิโรโคบายาชิยังมีเสื้อทีมชาติไทย
รวมถึงสโมสรเชียงรายยูไนเต็ดและเชียงใหม่ เอฟ ซี
เนื่องจากได้มาดูฟุตบอลที่ไทยหลายครั้งจนรู้สึกชื่นชอบ
ซึ่งเขาบอกอีกว่าในเกมคู่อื่นที่จะไปชม
จะใส่เสื้อทัพช้างศึกทุกครั้งอีกด้วย
ในเกมทุกครั้งผมชอบฟุตบอลที่ไทย
และสุดท้ายญี่ปุ่นก็สามารถเอาชนะเยอรมนี
ได้แบบสุดช็อกโลก สองต่อหนึ่ง ในบอลโลก สองพัน
ความฝันกับการเป็นแชมป์โลกอาจไม่ไกลเกินเอื้อมแล้วจริง
ทันทัศน์ วินิตมานนท์ ข่าวกีฬาไทยรัฐทีวี
รายงานจากกรุงโดฮาประเทศกาตาร์